จากบุคลากรทางการแพทย์นะคะที่ก็มีข่าวมาเป็นระยะนะคะ

รวมถึงเรื่องของการเสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่
อีกหนึ่งเรื่องนะคะคือนายกรัฐมนตรีค่ะ
การประชุมสอบคอก่อนหน้านี้นะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
นายกบอกว่าหลังจากนี้ไปภาพคนเร่ร่อน
หรือว่าภาพการเสียชีวิตของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ที่อยู่ตามท้องถนนนายกบอกเลยนะ
เจ้าหน้าที่ไปทำให้ได้อย่าให้เห็นอีก
คือต้องไม่มีไม่มีนะคะแต่ว่าล่าสุด
เมื่อวานนี้มีมาอีกหนึ่งนะคะ
เสียชีวิตที่อนุสวรีชัยสมรภูมิค่ะ
เนี่ยค่ะนี่เป็นศพผู้เสียชีวิตนะคะ
เป็นผู้ชายอายุแปดสิบปีคือตอนแรกเนี่ยไม่ทราบนะคะ
ว่าเสียชีวิตจากอะไรเพราะเห็นนอนอยู่แบบนั้น
ค่ะแต่พอเจ้าหน้าที่ไปถึงเจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจสอบอย่างรอบครอบอะค่ะ
ก็คือทำการสวอปศพ ปรากฏว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
เห็นชายเร่ร่อนหมดสติแล้วก็ล้มลง
จากนั้นยกน้ำขึ้นมาดื่มก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปตรวจสอบนะคะ

พอเจ้าหน้าที่ไปถึงค่ะอ้าวเสียชีวิตแล้วนะคะ
จากการตรวจสอบพบว่าผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายอายุ แปดสิบ ปีค่ะ

แพทย์ตัดสินใจตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวิธีรับผิดเทสนะคะ
พบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าก็เลยจะต้องเอาเทปเหลืองดำเนี่ย
มากั้นพื้นที่เอาไว้หลังจากนั้นเก็บศพไปชนะสูตรต่อที่โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
วิสิตสมบุญผู้ดูแลวิคโตรี่พอยต์เกาะพญาไทยเปิดเผยนะคะ
บอกว่าผู้เสียชีวิตเป็นคนเร่ร่อนที่มาพักอยู่บริเวณนี้ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
เคยเห็นว่าชายคนนี้มานอนที่นี่ไม่ทราบว่ามาจากไหนค่ะ
และปกติแล้วบริเวณนี้จะมีคนแร่ร่อนมาพักประจำ
ขณะที่แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดีเปิดเผยหลังจากการชันสูตรพลิกศพเบื้องต้น
พบว่าผู้เสียชีวิตไม่มีบาดแผลตามร่างกาย
ส่วนการตรวจเบื้องต้นที่พบติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต้องไปตรวจสอบต่อที่โรงพยาบาล
ในกระเป๋าพบยารักษาโรคเป็นยาประจำตัวนะคะก็คือโรคเบาหวานและความดัน

หลังจากนี้ต้องประสานติดตามญาติผู้เสียชีวิตนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลต่อไปค่ะ